ช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
มากความสามารถเหลือเกินทั้งพิธีกรนักแสดงนักร้อง
และยังเป็นคุณพ่อลูกสองที่กำลังจะมีลูกสามหรือเปล่า
ไม่รู้นะคะต้อนรับพี่แมททิวดีนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
เล่าข่าวทุกวันเลยวันนี้เจอตัวเป็น
ใช่คุณพ่อที่ไม่ได้แปลว่าพ่อจริงนะจ๊
แต่บอกเลยว่าลูกเขาน่ารักมาก

คลิปน้องเดมี่จมน้ำให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันค่ะ

นี่ไปเที่ยวทะเลไหมคะ

เดมี่อันนี้ที่ที่ที่

ใช่ไปเที่ยวมาไม่ไม่นานนี้เองก็
เด็กๆชอบน้ำอยู่แล้ว เด็กๆชอบน้ำมาก อ๋อ

ตอนนี้คือเดมี่แบบเริ่มเริ่มโตขึ้นมาแล้วเริ่มเดินเอง

อาจจะโดนคลื่นด้วยหรือเปล่าคะพี่แมทตอนนั้น ไม่ไม่ไม่

ชาลีเล่นก็ประกบ อย่างอย่างดีเลยแหละ
พอสักพักเนี่ยเริ่มเบื่อมั้งน้องแบบเดินช้าก็เลยวิ่งไปที่อื่น
แล้วเดมมี่ก็ด้วยความแบบว่ายังเล็กพอสมควรขึ้น

เหมือนกับยองยองลงไปแล้วก็หงายหลังเลย
เลยเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
เลยใช่เหมือนกับมันจะก้มลงไปแล้วก็ ลบไปแล้ว
มีคลิปน่ารักออกมาตลอดเลยนะ ใช่แล้วยังไม่หมด

แล้วก็มักจะมีน้องเดมี่อยู่ด้วยตลอด

แล้วก็บางทีก็พยายามทำ ตาม ตอนนี้ พูดได้เยอะ

มันคำอยู่ว่า

มี่จะจะติดคุณแม่มากกว่า ติดคุณแม่ ค่ะ เออมีคลิปหนึ่งนี่คลิปนี้คุณผู้ชมเลี้ยงน้องควายเป็นไงบ้างคะ ไปเรียนรู้เออ น้อง โอ้โหไม่ไม่เคยเจอมาก่อนแล้ว

แรกก็เสียวอยู่นะว่าแบบมันจะอันตรายไหม
แต่ว่า ควายที่นี่เขาเลี้ยงมาอย่างดี
ลัวบางคนนี่ร้องเลยนะ คือจะเห็นเห็นดิแลนอะคือดิแลนอะ
ยังมีความกลัวในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นลงสไลเดอร์ หรือว่าเล่นกับสัตว์ ค่ะ
ก็จะเห็นดีเล่นคือดีเล่นยังมีความกลัวในหลายอย่าง
ทั้งพี่แมทพี่ลิเดียคือเลี้ยงลูกให้แบบว่าเรียนรู้ไปเลยกับ
มาก มากเลยคุณผู้ชมค่ะใช่ไหมเออนอกจากความน่ารักของน้องๆที่เรามาเมาส์กับคุณพ่อเขาแล้ว
วันนี้ต้องบอกเลยยังไงคะไม่ได้มาอย่างเดียวเราจะมาเล่นเกมกันนิดนึง
ยิ่งร้องเพลงที่ห่างจากปีเกิดมากขึ้น
คุณจะได้คะแนนโบนัสเท่านั้น
แล้วก็ร้องเพลงที่เพิ่งออกมาเป็นในปีนี้
ซึ่งมันก็จะห่างจากปีผม สามสิบ
ได้คะแนนตรงนี้ นั่นคือต้นทุนที่มีอยู่

เชอรี่เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อย่างนี้เชอรี่ร้องไปข้ามรุ่นข้ามปีอย่างเงี้ยได้คะแนนเพิ่มเติมไหมพี่ ก็จะ

เพราะว่าลบจากปีพศใช่ไหมคะเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เชอรี่นะแล้วเพลงเนี่ยเป็นเพลงในช่วงปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับว่าเชอรี่ได้คะแนนยี่สิบคะแนน
กับต้นทุนนะแล้วอีกจะมีกรรมการ๓ท่านมีปาเต็ดมีน้องซานิแล้วก็พี่ชมพูฟุตตี้
ซึ่ง สาม คนนี้จะมีคะแนนอยู่ในมือคนละ หนึ่งร้อย คะแนน
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คะแนนจากกรรมการบวกกับคะแนนพิเศษตรงนี้ ก็จะเป็นคะแนนของคุณเอง อ่า
น่าสนุกนะถ้าลองนึกว่าป้าลุงลุงมาแบบรุ่นใหญ่ๆมาร้องเพลงแรปฮิปฮอปรุ่นนี้ แบบร้องเพลงของ จะได้แบบ ก็ได้คะแนนเยอะนะ
ซึ่งมันมันคือได้คะแนนเยอะแต่ว่าก็ต้อง ดูว่าเขา จะเข้าใจ เพลง แบบยุค ใหม่หรือเปล่า และนี่คือรายการร้องข้ามรุ่นค่ะ
หรือว่าเด็กว่าเด็กเล็กอายุสิบกว่าขวบไปร้องเพลงลูกกรุงอย่างนี้
จะได้คะแนนเยอะแต่ว่าเขาจะเข้าถึงเพลงและร้องได้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้

นิดนึงทีมงานบอกเชอรี่ร้องหน่อยสิอยากรู้ว่าได้สักกี่คะแนน เพลงดังของพี่ลิเดียใช่ไหมคะ ร้องต่อหน้า ได้ไหมอะ สักนิดนึง

เปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นเข้ามาร้องเพลง
แล้วต้องบอกว่าเท่าที่ที่ถ่ายมานะ ค่ะ
เด็กร้องแบบโหดมาก

คือหลากหลายแนวเลยพี่จ๋าเริ่มวันเสาร์นี้ใช่ไหม
เสาร์นี้ครับผม on air วันแรกนะครับ หน่อย

หกโมงเย็นนะครับทางไทยรัฐ

กันครับ สนุกแน่นอนมันมาก ของ ค่ะ

รุ่น เริ่มพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานะคะ

ขอบคุณมาก ครับผม สวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบพระคุณมาก ค่ะ